บริเวณลานพระพาสยามินทราสิริราชานุสรณีหรือว่าท่ารถไฟฝั่งธนบุรีครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ขบวนเรือพระราชพิธีจะเคลื่อนผ่าน
มีประชาชนจำนวนมากรวมทั้งครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะก็มาจากครอบครัวของโตประพันธ์ครับ
ชมความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี
นางสาวที่คำพรโตประพันธ์บอกว่าตั้งใจพาบุตรชายทั้งสองคนมาชมการฝึกซ้อมย่อย
ขบวนพระยุหายาตราทางชลมากครั้งที่สองในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และได้ให้กำลังใจคุณพ่อที่ได้รับคัดเลือกให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นฝีภายในเรือกระบี่
รานรอนราบหนึ่งในแปดเรือรูปสัตว์ของขบวนเรือพระราชพิธีครับ
ให้เขาฟังนะคะว่าพ่อพายเรือสำคัญนะอะไรอย่างนี้ค่ะเป็น สำคัญของชาติอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็สนใจค่ะว่าเป็นเรืออะไรทำอะไรพายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชอบมากอะค่ะ
รองเสนาธิการทหารเรือเปิดเผยถึงภารกิจครั้งสำคัญของกองทัพเรือ
ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่สองส่วนนะครับทั้งการจัดขบวนเรือพระราชพิธีจำนวนห้าสิบสองลำ
และการถวายความปลอดภัยซึ่งจะดำเนินควบคู่กันไปตามโบราณราชประเพณี
ในปีนี้เนื่องจาก ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นการเสด็จเลียบพระนครทางชลมารคอย่างเดียว
ไม่มีการจัดกฐินพระราชทานร่วมเหมือนตอนที่ วางแผนไว้ตอนแรก
ตอนนี้ก็งานกฐินหลวงก็ตัดออกไป
เดิม ผ้าพระกฐินจะถูกอัญเชิญลงในเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช
แต่ปัจจุบันเนื่องจากเป็นการเสด็จเลียบพระนครทางชลมารคอย่างเดียว
เรืออนันตนาคราชเป็นเรืออัญเชิญพระพุทธรูป
ซึ่งเป็นองค์ประกอบในพระราชพิธีนี้นำขบวนเสด็จ
สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชวิธีบรมราชาภิเษกวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
ถือเป็นครั้งที่สี่แห่งกรุงรัฐนาโกศิลป์
ใช้เส้นทางจากท่าวาสุกรีท่าราชวรดิตระยะทางประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตรครับ
โดยการฝึกซ้อมย่อยขบวนพายุหายาตราทางชลมากครั้งที่สาม
จะมีขึ้นในวันที่สามกันยายนและเพื่อความปลอดภัย
เพื่อไม่ให้กระทบกับเรือพระราชพิธี
ก็จะมีความจำเป็นในการควบคุมการจราจรทางน้ำ
ในแม่น้ำเจ้าพญาและครองบางกอกน้อย

ปิดให้บริการจนกว่าจะฝึกซ้อมเสร็จสิ้นครับ
และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการจะข้ามฝั่ง
ระหว่างฝั่งธนบุรีกับฝั่งพระนคร
ขสมกก็มีการจัด shuttle bus ให้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ